มีเรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นในที่นาของผู้ใหญ่บ้าน
และมีพิสุนีที่ประจำสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง

บอกว่ามันเหม็นเหม็นอะไรต้องขออภัยคุณผู้ชม
เหม็นอุจจาระเพราะว่ารถสูบซ่วม
หรือว่าสูบสิ่งปฏิกูลเอาอุจจาระมาเทอยู่ในที่นาของผู้ใหญ่บ้าน
มันเหม็นเข้ามาถึงตรงกุฏิเลย
อีกอย่างหนึ่งที่นาตรงนี้มันก็ใกล้แหล่งน้ำของชาวบ้านด้วย

เพราะว่าทางสำนักปฏิบัติธรรมเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ
มาเทขี้ใส่ แล้วก็เหม็นคลุ้งทั่ววัดเลยนะคะ
แบบนี้ต้องแจ้งในอำเภอแล้ว
ดูนะคะ มาเทขี้ใส่หัววัดเลยค่ะ
ขอให้เจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยดำเนินการด้วยนะคะ
โอ้โหขออภัยคุณผู้ชมนะฮะ
นี่รถสวบสวบรถสูบซ่วม
มาเทอะไรคุณอย่าพูดเลยเมื่อกี้ได้ยินในคลิปไปแล้ว

นี่เป็นพิสุนีรูปหนึ่งที่เป็นคนถ่ายไว้ได้นะครับ

บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่รถสูบซ่วมเนี่ย
เทอุจจาระสิ่งปฏิกูลลงในทุ่งนาของผู้ใหญ่บ้าน
อยู่ติดกับสำนักปฏิบัติธรรมนานาชาติ
มหาประชาบดีพิสุนีอาบรามที่บ้านหนองบัวอำเภอพล

มีการทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลย
เทแล้วเทอีกเทมาเป็นหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยนะฮะ
ทำให้น้ำเนี่ยขออภัยทำให้พวกอุจจาระเนี่ย
ล้นไหลลงสู่แม่น้ำลำคลอง

ก็ใช้น้ำเหล่านั้นมาใช้ในการอะไรล่ะคุณ
สุนีรูปนี้ก็เลยร้องขอความช่วยเหลือ
จาก นายก รัฐมนตรีซะเลยนะฮะ ณ เวลานี้มาเทอุจจาระ ทุก กลิ่นมันรุนแรงขึ้นทุกวัน เราไม่สามารถที่จะ ฟ้องหรือบอกกล่าวกับใครได้เลย เพราะเป็นที่นาของผู้ใหญ่บ้าน เราจึงขอความเมตตาต่อท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ช่วยสั่งการ
และเห็นความเมตตา ในผู้มาปฏิบัติธรรม
ณสถานที่นี้และสมณะที่อยู่ที่นี่
เดือดร้อนด้วยกลิ่นอุจจาระนี้อย่างรุนแรง
โอ้โหนี่แหละฮะบอกว่าเดือดร้อน
ขอนายกรัฐมนตรีช่วยหน่อย

นายกเล็กพอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล โศกนกโศกนกเต็น
ก็คือนายธนากรพงศิลารุดไปตรวจสอบเลย
แล้วก็ไปพร้อมกับฝ่ายปกครองของพื้นที่ด้วย
แล้วก็ตอนแรกนะมานั่งวิเคราะห์กัน
หรือว่าเจ้าของที่นาเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ต้องการเอาคลี่เอาคลี่เหรอคุณ

หยุดเอาอุจจาระมาลงนาทันทีนะครับ
เพราะมีการเปิดเผยบอกแบบนี้คุณ

เป็นรถที่ทางเทศบาลจ้างก็จริง

ในที่ที่มันถูกต้องถูกที่ถูกทาง

แล้วก็ทางด้านของสาธารณสุขด้วยนะครับ
ดังนั้นเอามาทิ้งแบบนี้ก็ต้องสั่งหยุดเลย
ห้ามทำการแบบนี้โดยเด็ดขาด
แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพแหล่งน้ำสาธารณะ
สิ่งปฏิกูลเหล่านี้ไหลลงไป
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขต่อไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะฮะก็ต้องตรวจสอบกัน
ประเด็นหนึ่งแล้วเรื่องของรถสูบซ่วม

มันจะลงแหล่งน้ำแหล่งท่าของชาวบ้านเนี่ยนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการตรวจสอบก็คือ

นี่ฮะคือหลายคนใส่เหมือนจีวอนเลย
ใช่ค่ะแล้วหลายคนเนี่ยศิษยานุสิตจะเรียกว่าหลวงแม่นะคะ
เป็นพิสุนีสายเถระวาสรูปแรกในไทย

ที่จังหวัดขอนแก่นสั่งตรวจแล้วนะคะ

เนื่องจากในไทยไม่มีพิสุนีแล้ว
แล้วกรณีแบบนี้ต้องมีการตรวจสอบ
แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป

เดินเข้าตึกไทยคู่ฟ้าไปเลยนะครับ